ช่วงนี้พาไปดูจุดจบสายแว้นกันหน่อยนะคะ
เครื่องแรงก็แว้นได้นะแก๊งบิ๊กไบท์แถวย่านรัฐนาธิเบส

สามคันยกล้อแล้วเป็นยังไงล้มระเนระนาดค่ะ
โชว์เขาอีกล่าสุดโดนสั่งจำคุกไปที่เรียบร้อย
แถมโดนยึดรถด้วยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมมีคนก็ถ่ายภาพเอาไว้เห็นไหม
ขี่กันมาโชว์เก่าไง

เป็นโพสต์คลิปนี้ไว้เป็นกล้องหน้ารถย
ก็เป็นหลักฐานสำคัญในการเอาผิดกลุ่มบิ๊กไบท์กลุ่มนี้
คันถ้วนจากสะพานพระนั่งเกล้ามุ่งหน้าแยกแครายนะคะ
ถึงหน้าห้างสรรพสินค้าตรงถนนรัตนาธิเบสก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ล้มระเนระนาดกระจัดกระจายอายกันเป็นแถวนะคะ
เกิดขึ้นเย็น ยี่สิบเก้า มิถุนายน
ซึ่งขณะเกิดเหตุตำรวจจราจรสพรัฐนาธิเบสก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วย
เบื้องต้นก็ต้องช่วยเหลือแหละเพราะว่ารถรถล้มอะนะคะ
มีรถสองคันถูกนำไปเข้าศูนย์ซ่อมแถววงเวียนนครอินทร์
ตำรวจก็เลยตามไปยึดเลยนำตัวมาสอบปากคำด้วย
แล้วเจ้าของรถเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุสิบเจ็ดปี
คุณยังขี่ไม่ได้นะบิ๊กไบท์อายุสิบเจ็ดปีน่ะ
ล่าสุดสารพิพากษาให้จำคุกเยาวชนชายคนนี้สามเดือน

แต่ว่าจำเลยรับสารภาพก็เลยเหลือจำคุกหนึ่งเดือนสิบห้าวัน
ปรับ ห้าพันห้าร้อย บาทและให้รอลงอาญาสองปี
ส่วนรถของกลางโดนริบนะจ๊ะ